ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญแล้วก็อีกหนึ่งพิธีศักดิ์สิทธิ์ดีนะคะที่จัดขึ้นภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่าแปดร้อยปีเลยนะคุณครับ
เนี่ยจัดกันอย่างยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะ
ที่วัดกู่ดินขาวอยู่ภายในสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะก็มีการจัดพิธีพุทธาพิเศษพระนวพุทธบารมีขึ้น
เพื่อนำองค์พระพุทธรูปนั้นมาประดิษฐานไว้บนวิหารที่วัดกู่ดินขาว เพื่อที่จะให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวได้มาสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
มาทำพิธีกันแบบนี้นะคะก็มีทั้งการประกอบพิธีตามความเชื่อศาสนาพรามและศาสนาพุทธกันด้วย
ก็เริ่มต้นด้วยการจุดเทียนจุดธูปบูชาพระรัตนตรัยสมาทานศีลแล้วก็มีการจุดเทียนมงคลเทียนวิปัสสีเทียนนวโลกุตระเก้า
พร้อมนำพระภิกษุสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นะคะ ซึ่งการประกอบพิธีพุทธาภิเษกพระนวพุทธมหาบารมีนี้นะคะ
ก็สืบเนื่องมาจากที่ประธานอนุกรรมาธิการการศาสนาศิลปะวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวได้มีจิตศรัทธาค่ะ
ที่จะบูรณปฏิสังขรพระอุระโบราณพระอุระนี่ก็คือชิ้นส่วนอกของพระพุทธเจ้า

เขาว่ากันว่าเป็นชิ้นส่วนที่มีอายุแปดร้อยปีแล้วนะ

พอบูรณะเรียบร้อยก็เอามาประกอบคืนที่พระพุทธรูปนี้ก็มีความสวยงาม
แล้วก็เนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้วก็เลยนำมาทำพิธีพุทธาพิเศษ
ให้ประชาชนได้มาสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลกันต่อไปด้วย
นี่นะงานใหญ่นะคุณมีการร่วมแรงร่วมใจกันหลายหน่วยงาน
เฉพาะหน่วยงานทางด้านกรมศิลปากรหน่วยงานที่เขาอนุรักษ์เรื่องของศาสนากันด้วยนะคะ
ก็เป็นความเชื่อนะแล้วก็เป็นพิธีดีที่จะทำให้ประชาชนคนไทย
เฉพาะชาวพุทธได้ล้อมดวงใจเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ยึดถือพระพุทธรูปนี่แหละ
เป็นเหมือนตัวแทนของพระพุทธศาสนา ใช่เครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจเนาะ